อัตราส่วนคอนทราสต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อ หนึ่ง ทั่วไป
หน้าจอขยายออกไปจนเกือบถึงขอบ
ขอบก็ทำมาจากอลูมิเนียมซีรีส์ เจ็ดพัน ซึ่งจะบอกว่าเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ
ซึ่งถ้าเราใช้งานตามปกติไม่เป็นรอยง่ายๆแน่นอนค่ะ
ส่วนด้านหลังก็เป็นกระจกเพื่อรองรับการชาร์จแบบไร้สาย สะดวกสบายกว่าเดิม
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ถ่ายรูป ตัดต่อวิดีโอ หรือแม้แต่เล่นแอปที่เป็นเน้นกราฟิก
ส่วนไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้สวยมาก
ทำให้การถ่ายภาพคนเนี่ยออกมาดูตัวใหญ่เต็มจอ ไม่ค่อยเหมาะกับสาวสายมินิมอลแบบเรา
เป็นการใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมในการปรับระยะชัดลึก บนโหมดถ่ายภาพบุคคล ทั้งก่อนถ่ายและหลังถ่ายให้เป็นภาพมุมกว้างในแบบที่เราถ่ายกันปกติ
แบตเตอรี่อึดถึกแล้วก็ทนจริง สามารถใช้ได้นานจริงๆ
อีกหนึ่งข้อดีที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ราคาที่เข้าถึงง่ายกว่ารุ่นอื่นๆ
เพราะรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
เอาละค่ะ เมื่อพูดถึงข้อดีของตัวเครื่องไปแล้ว
เพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งานที่รวดเร็วและสะดวกกว่าได้
แต่ฟังก์ชันนี้ถูกตัดทิ้งออกไป
ดังนั้นถ้าไม่ใช้หูฟังที่ให้มาก็ต้องไปซื้อหัวแปลงมาอีกนะคะ
อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ กล้องโหมด Portrait เนี่ย
ที่เราบอกว่ามันเป็นข้อดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเสียอยู่ด้วย
เพราะเลนส์เดี่ยวนี้ไม่สามารถโฟกัสวัตถุที่เป็นสิ่งของ
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ต้นไม้ อาหาร หรือวิวอะไรได้เลย